เอาละค่ะช่วงแรกเรามาเริ่มต้นเรื่องของการปราบรามยาเสพติดกันก่อนนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ลงไปพื้นที่ที่บ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดสมุทรสาคร
ปิดล้อมแล้วก็ตรวจค้นหลังจากที่ได้รับรายงานว่า
บ้านหลังนี้เนี่ยมียาเสพติดอยู่เนี่ยนะคะ
พอลงไปปุ๊บไปถึงจุดนี้เลย
คือผู้ต้องหาพยายามที่จะไม่ให้ตำรวจเข้าไป
แล้วก็ที่สุดแล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงตำรวจ
จนตำรวจได้รับบาดเจ็บแล้วก็ตำรวจพอเห็นเหตุการณ์ไม่สู้ดี
ก็เลยยิงตอบโต้กลับสุดท้ายแล้วคนร้ายเสียชีวิตนะคะ
ถูกตำรวจวิสามันที่จุดเกิดเหตุเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งถนนเศรษฐกิจตำบลมหาชัย
อำเภอเมืองสมุทรสาครค่ะโดยตำรวจพร้อมอายการจังหวัด
แพทย์แล้วก็ฝ่ายปกครองก็สนที่กำลังร่วมกันตรวจสอบบ้านหลังดังกล่าว
หลังจากที่ตำรวจชุดสืบสวนนำหมายสารเข้าไปตรวจค้นบ้านหลังนี้
คนร้ายพอเห็นตำรวจก็เลยชักอาวุธปืนขึ้นมามายิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจสองนัดซ้อนเลยค่ะ
กระสุนไปถูกร้อยตำรวจตรีโดมสะทองใจซึ่งเป็นรองสารวัตรกองกำกับการสืบสวน
จังหวัดสมุทรสาครก็ได้รับบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าด้านซ้าย
ตำรวจก็เลยพอเห็นเหตุการณ์ไม่สู้ดีแบบนี้ยิงสวนกลับไปค่ะ
ถูกคนร้ายจนกระทั่งคนร้ายเสียชีวิตที่จุดเกิดเหตุ
คือสภาพศพถอดเสื้อสวมกางเกงขาสั้น
มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่หน้าอกสองนัด
ใกล้กันพบปืนขนาดจุดสามหกห้ามิลลิเมตร
กระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรแล้วก็สิบเอ็ดมิลลิเมตร

ของกลางก็มียาบ้าสองพันเมตร

หลังจากนั้นพอเสร็จที่จุดนี้แล้วนะคะ

พร้อมกับนำกระเช้าแล้วก็นี่เลยนะคะ
เงินสดจำนวนหนึ่งอันนี้นี่คือภาพณจุดเกิดเหตุค่ะ
ตำรวจเขาไปตรวจพบของกลางเพียบ
เห็นไหมวางยาโต๊ะนะ อืม และมีอาวุธปืนจำนวนมากด้วย
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดบอกว่า
หลังจากที่ไปตรวจค้นบ้านเป้าหมาย
ทำไมถึงไปตรวจค้นก็เพราะว่าบ้านนี้เนี่ย
มีพฤติการพฤติกรรมค้ายาเสพติด
ซึ่งตอนนี้ระหว่างที่ตำรวจชุดสืบสวนเข้าไปตรวจค้น
คนร้ายก็นำยาเสพติดพยายามที่จะไปทิ้งในถังชักโคลก

ตำรวจเขาก็เลยประสานให้แม่ของคนร้ายซึ่งเป็นผู้ต้องหา
ไปเจรจาเกลี้ยกล่อมบอกว่ายอมให้ตำรวจเข้าไปตรวจค้นเถอะ
แต่สุดท้ายนายเจหรือว่าผู้ต้องหาไม่ยอมนะ
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงแค่นั้นแหละค่ะตัวเองก็เลยวิ่งไปที่ชั้น๒
คือนายเจผู้ต้องหาวิ่งไปที่ชั้นสองไปหลบซ่อนตัว
แล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงต่อสู้กับตำรวจ
ตำรวจก็เลยยิงสวนกลับก็เลยเกิดเหตุการณ์วิสามันฆาตกรรมเกิดขึ้น
ฟังเสียงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ สืบจังหวัดสมุทรสาครนะฮะเข้าไปตรวจค้นตามวงรอบนะตาม ผู้ที่มีพฤติการค้ายาเสพติดนะก็ทุกทุกวันศุกร์เราจะเข้า ศุกร์เว้นศุกร์นะครับก็ตรวจค้นตามวงรอบแล้วก็ไปที่

จากการไปตรวจสอบประวัติผู้ต้องหาก็คือนายเจเนี่ยประวัติไม่ธรรมดาค่ะ

เป็นคนชอบสะสมอาวุธปืนไปตรวจสอบประวัติ
ประวัติก็เคยถูกจับในคดียาเสพติดที่สำคัญ
จะพ้นโทษออกมาไม่นานแล้วก็มาก่อเหตุลักษณะเดียวกันอีกค่ะ
เบื้องต้นตำรวจได้อายัดทรัพย์สินของนายเจได้หลายรายการนะคะ
มีอะไรบ้างก็มีทั้งรถจักรยานยนต์มีทั้งเงินสด

หลังจากนี้ต้องไปตรวจสอบเส้นทางทางการเงินของนายเจด้วย
ว่าทรัพย์สินเหล่านี้ได้มาจากการค้ายาเสพติดหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าใช่แน่นอนว่าก็ต้องเข้าสู่กระบวนการยึดทรัพย์
พร้อมกับจะสืบสวนสอบสวนขยายผลติดตามจับกลุ่มเครือข่าย
ค้ายาเสพติดรายนี้ด้วยค่ะ
ส่วนตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บก็จะได้รับการเยียวยา
โดยผู้บังคับบัญชาก็จะเสนอปูนปำเน็ต
ตามระเบียบของข้าราชการตำรวจต่อไปค่ะ